ตารางที่ว่ามันจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้

ไปทำที่คลินิกแห่งหนึ่งอยู่แถวพระขนง

แล้วปรากฏว่าพอไปทำเนี่ยในวันแรกเนี่ย
หน้าเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นรูเล็ก

หมอก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอประมาณอีกสักสามวัน

ถ้าหน้าเนี่ยถ้าเป็นแบบเห็นชัดนะ
แบบเป็นเป็นนั่นมันจะเป็นรูเล็กเล็ก

โคกก็เขาบอกพิโคเขาไปทำพิโค

ของคุณอาจจะเป็นสากตำหน้าอะไรอย่างนั้น
ของหนุ่มโดนตบหน้าด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่าง

รอยยิงทั่วใบหน้าเจ็บแสบมาก

ตอนทำเสร็จเนี่ยลุกขึ้นมาส่องกระจกเนี่ย
เขาบอกตกใจร้องลั่นเลยว่าทำไมอะไร
เกิดขึ้นกับหน้าเขาแต่หมอบอกว่าปกติ
พอสะเก็ดมันหลุดเนี่ยจะกลับกลายเป็นแผลลึก

ปกติอะไม่ใช่อาทิตย์ด้วยนะสามวันก็หมดแล้ว

น้องคือสรุปมันไม่ปกติไง

เป็นหมอไหมก็คือมันก็ยังไปเช็คไม่ได้ไง

ถามว่าถ้าสมมุติหน้าเราเป็นอย่างนี้มันทุกข์ใจนะ

มันจะช่วยรักษาให้หายคลินิกคุณควร

คลินิกก็แจ้งว่าทางเขาผิดพลาดเอง

ไม่ใช่หมอประจำแต่เป็นหมอที่เอาอีกที่นึงมา

ทางคลินิกเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบ

เขาบอกแบบนั้นแต่ปรากฏว่าทางผู้ชายคนนี้

กลายเป็นว่าสเต็มเซลล์ที่มีการส่งมาให้ดูกับของจริงอะ

คนละยี่ห้อกันอีกเขาก็เลยกลัวเข้าไปอีกตอนนี้

ก็ได้อัปเดตเพิ่มเติมว่าร้องไห้ทุกวัน

มันทรมานทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกาย
อยู่กับมันมาอย่างนี้สามอาทิตย์แล้ว

เพราะเราปรึกษาจนเขาไม่อยากคุยด้วยไงอ๋อเพราะเขาเจ็บ

แล้วมันโทรจิกมันเครียดจริงนะ
ยอมรับว่าตัวเขาเองจิตตกมาก

อายนะแต่มันจำเป็นต้องลง
เพื่อเตือนสติตัวเองอย่างไรก็ตามเนี่ยคุณอภิชาติก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับ
ตอนนี้กลายเป็นแผลเป็นรูเนี่ยทั่วทั้งแก้มทั้งหน้าผาก
เป็นเหมือนรอยแผลจากการยิงที่มันลึกอะบางทีพลังงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็คาดการณ์ว่าอีกอย่างหนึ่งน่าจะไม่ใช่พี่โก้จริง
มันเหมือนกับมีพิโก้ปลอมใช่ไหม มันเหมือนพิโก้มาแบบนี้เกรดหลายเครื่อง
เครื่องของเกรดอะมันเกรดเครื่องอะ นี่ดูหน้าสงสารนะ
ถึงบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนี้พี่แล้วก็พลังงานอาจจะใช้มากมันเลยลึกลงไปข้างล่าง
โก้จริงอะเวลาใช้ยิงอะมันเป็นรอยมันเป็นตารางจริงข้างบน
แต่มันอยู่แค่แบบว่าเป็นเหมือนรอยถ่ายเอกสาร
ดำพอจะรู้จักใครไหมล่ะพาเขาไปหาหน่อยสิไปรักษาอะไรอย่างเงี้ย เหรอฉันเห็น
เธอเป็นพ่อพระบ่อยเธอควรจะทำเนอะหนุ่มเนาะ

อามาราเต้ที่ทองซอยอารีเลยเดี๋ยวให้หมอรักษาให้
เออไปไป ไป จริงจริง
อันนี้มันปิโก้ปลอมแล้วเหรอลูกไม่ใช่จริงเหรอ

เดียวกันมันไอ้ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงไม่รู้เนาะหนุ่มเนาะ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
เอาล่ะถูกว่าช่วยแล้วถูกว่าช่วยแล้วจริงนะครับเอาล่ะถูกว่าช่วยแล้วจริง